สนับสนุนโดยเครื่องดื่มขิงผงสำเร็จรูปสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาลตราจินเจดื่มมีประโยชน์ปรุงอาหารก็อร่อย เขาบอกเขาอารมณ์ชั่ววูบเขาเลยฟ้าค้อนตีนะฮะ ตอนนี้ก็
ฆ่าผู้อื่นนะครับแล้วก็ปิดซ่อนเร้นปิดอำพรางศพนะครับส่วนการสอบสวนจะ มีประเด็นหลักฐานอะไรเพิ่มก็คงเป็นหน้าที่พนักงานสอบสวนที่จะต้องประชุมและแจ้งข้อหาแล้วแต่แล้วแต่ที่จะรวบรวมมาจากฐานนะครับ
คือเขาบอกเขาเขาก็มืดมนนะฮะเขาก็ไม่รู้จะทำไงก็ต้องการเอามาทิ้งเพื่อ ซ่อนเร้นปิดปิดบังอำพรางนะครับ
เป็นห่วงลูกเหมือนกันเนาะลูกทั้งคนอะ
ติดต่อยังบ่ได้ก็เลย
โทรศัพท์กระติดเหมือนกันแล้วก็บ่รับ
ให้ประหารชีวิตอย่างเดียวครับอย่างอื่นไม่ยอมครับ
ไม่ยอมไม่ยอมเป็นเด็ดขาดครับ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวที่น่าหวัดเสียวมากนะคะ
เพราะว่ารักษณะการก่อเหตุ มีความโหดเยี่ยมนะคะ
แต่ว่าตำรวจก็สามารถจับคนที่ลงมือกระทำได้อย่างรวดเร็วนะคะ

เรื่องนี้เจ้าตัวรับสารภาพแล้วก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดนะคะ
ว่าสาเหตุจูงใจที่ทำให้ก่อเหตุนั้นก็มาจากความหึงหวงผู้ตายนะคะ
ก็เลยตัดสินใจที่จะลงมือเสร็จแล้วก็ต้องการอำพลางศพแล้วก็มีทักษะในการใช้มีดในการชำแหละแร่
เพราะฉะนั้นก็เลยสามารถที่จะชำแหละศพของผู้ตายเป็นสิบสี่ชิ้นแล้วก็นำไปทิ้งเอาไว้
และถึงแม้ว่าจะพยายามทำตัวให้เป็นปกติ แต่ว่าการจับจุดต่างๆนะคะของตำรวจเนี่ยก็สามารถพาไปถึงตัวเขาได้
สุดท้ายก็จำนวนต่อหลักฐาน อันนี้คือข่าวที่ออกมา ทีนี้ค่ะ เรื่องที่มันเกิดขึ้นแล้วไปเจอเนี่ยนะคะคุณผู้ชมต้อง
คือเพราะเอิญว่าคนที่ไปเจอเนี่ยก็มีทักษะในการสงสัยในการตั้งข้อสังเกตแล้วก็อยู่บริเวณนั้นก็เลยทำให้ไปเจอเช่นเดียวกัน
วันนี้เราจะคุยกับสามท่านในรายการนะคะสามท่านในรายการเนี่ยเป็นกู้ภัยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะคุยกับตำรวจด้วยว่าตกลงแล้วคดีไปถึงไหนตกลงข้อกล่าวหาเนี่ยเป็นข้อกล่าวหาที่รุนแรงถึงแค่ไหน
นอกเหนือจากนั้นนะคะรอผลนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยรออะไรบ้างและข้อกล่าวหาจะเพิ่มไหมนะคะแล้วก็จะคุยกับญาติของผู้ตายด้วยนะคะเบื้องต้นสามท่านในรายการถามตรงๆวันนี้นะคะท่านแรก ทุกท่านเนี่ยเป็นอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิกู้ภัยร่มไทรหมดเลยนะคะท่านแรกคุณคลาสนะคะคุณรัฐศาสตร์คมขำท่านที่สองคุณโอโซนมี

ตรงจุดที่เราไปพบชิ้นส่วนมนุษย์เนี่ยนะคะ คือถ้าเรียนอ่านตามข่าวคือซอยต้องเรียกว่าซอยหรือถนน ถนน สามวา ถนนตรงนั้นริมถนนเนี่ยเปลี่ยวไหม เป็นถนนครับเป็นถนน ถนน สามวาครับ เอ่อถ้าเป็นคนที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยไม่เปี่ยวนะคือคือสัญจรไปมาก็คือเป็นเรื่องปกติ นะครับ เป็นถนนเก่าครับเป็นถนนเก่า ถนนเก่าแล้วค่ะมันเป็นถนนตัดใหม่นะคะคุณคลาสอ่า คนคนอยู่แบบเป็นชุมชนแน่นไหม ไม่ได้เปลี่ยวว่าแบบเป็นบ้านหลังเว้นอีกไกล แน่นครับที่นี่แน่นมาก
แล้วเป็นอีกหลังเว้นอีกไม่ใช่ใช่ไหมคะ จะเป็นจุดนั้นแหละครับที่จะเว้นห่างระยะอยู่ช่วงหนึ่ง ครับ อ๋อช่วงระยะตรงนั้นถ้าเทียบความยาวถนนมันสักประมาณเท่าไหร่คะที่เป็น ป่า น่าจะ มีประมาณสักสามร้อยเมตรฮะสามถึงสี่ร้อยเมตร ครับครับ โอ้เยอะใหญ่เหมือนกันนะนะคะแล้วปกติที่ตรงนั้นเป็นที่ที่คนในพื้นที่ตรงนั้นใช้ทำอะไรโทษนะคะก็เป็นป่ารกธรรมดาหรือที่ทิ้งขยะหรือว่าเป็นเป็นอะไรคะ เป็นไปได้ครับเป็นเป็นก็คือเป็นเป็นที่ดินว่างเปล่า

ตอนนั้นที่ไปเนี่ยส่วนตัวหรือว่าไปในฐานะที่เป็นกู้ภัยคะเวลานั้น ตอนนั้นเป็นส่วนตัวครับหลังจากเลิกการออกกำลังกายเนี่ยก็คือ คือกระเป๋าใบนี้สังเกตมาหลายวันแล้วนะฮะจนจนมาสุดท้ายรู้สึกว่าเราทนไม่ไหวเราสงสัยด้วยด้วยสภาวะที่มันมีเรื่องของกลิ่น แล้วก็ความเป็นไปได้เรื่องของเอ่อกร อืม

บ้านสมกรเขาจะมีบัตรที่สามารถออกหาท้ายราชได้ครับค่ะเอ่อช่วงที่วิ่งไปเนี้ยผมได้กลิ่นสาปสาปนะฮะสาปบริเวณเนี้ยแหละเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากคิดว่าน่าจะเป็นพวกซากซากสัตว์ตายอะไรอย่างงี้หรือพวกที่ชาวบ้านเข้ามาทิ้งพวกเสร็จอาหารอืมก็วิ่งผ่านไปค่ะครับตกเย็นก็มาปั่นในกายยานออกกำลังกายก็ได้ก
คนทำงานกู้ภัยเวลาได้กลิ่นลักษณะแบบนี้โทษนะแยกกันออกไหมระหว่างซากสัตว์กับศพคน ใกล้เคียงใกล้เคียงแต่มีจุดจุดพิเศษครับมันจะไม่เหมือนกันความสาบมันจะต่างกัน ครับ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ ซึ่งซึ่งตอนนั้นที่คุณคำว่าได้กลิ่นของคุณคือคุณคิดว่าไม่น่าจะใช่ซากสัตว์แน่ๆหรือยังคะ อ่า ค่ะแปลก แปลกๆคือเป็นเป็นความรู้สึกแปลกๆว่า สัตว์สัตว์ก็กลิ่นหนึ่ง มนุษย์หรืออะไรที่อย่างก็กลิ่นหนึ่ง ครับ เอ่อวันที่สิบเก้าก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็ก็วิ่งไปวิ่งกลับ อ่า แล้วไงต่อฮะ

แล้วตกหรือโยน อีกใจนึงก็คิดว่าน่าจะเป็นของเอ่ออาจจะมีการโยนของทิ้งไว้แล้วก็เดี๋ยวเขากลับมาเอาคืน เรา ก็ยังไม่คิดอะไรมาก ก็วิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับไปทำงาน ค่ะ ค่ะ จากจุดที่คุณผ่านเนี่ยลึกเข้าไปกี่เมตรคะ ที่เห็น ประมาณจาก จากจุดจุดถนนถึงขอบเป้เนี่ยประมาณสามเมตรครับ ก็ไม่ไกลฮะก็อยู่ใกล้ๆเนี่ย ครับ มองด้วยตานะครับว่าประมาณสามเมตรครับ ก็วิ่งไปแล้วก็วิ่งอืมไกลนะ อ่า ค่ะแล้วไงต่อคะ อ่า
ตกเย็นก็ปั่นจักรยานครับกลับมาปั่นจักรยานก็มองเป้ไปเดิมแหละแล้วกลิ่นนี้จะคงเหมือนเดิมกลิ่นเขาไม่ได้แรงนะกลิ่นเขาโชยทุกวันกลิ่นปกติเดิมไม่ได้แบบฟุ้งกระจายแต่ความรู้สึกเหมือนกลิ่นมันชวนให้ดูครับกลิ่นมันชวนให้เราให้เรามองให้เรามองสังเกตตกเย็นก็วันนั้นเลิกดึกหน่อยปั่นดึกหน่อยทุกครั้งที่ดูปั่นผ่านปั่นไปปั่นมา
เราก็จะสังเกตทุกครั้ง ก็ไม่คิดอะไรมาวันวันที่ยี่สิบก็จบไป พอวันที่ยี่สิบเอ็ดก็ ตื่นเช้าเหมือนเดิม ออกกำลังกาย ก็มองเป้ไปนั้นแล้วแหละ แต่สิ่งที่เริ่มรู้สึกว่าเปลี่ยนไปก็คือ ซิปด้านหน้าเปิด แล้วก็มีปลายถุงสีดำยื่นมานิดนึง คอา อืม อืม รับ ก็ยังคงวิ่งอยู่ แล้วก็วิ่งกลับ อืม
แล้วก็เออ ก็ก็รีบนะวันนั้นก็คือเราต้องทำงานเช้าก็เลยออกไปเย็นก็กลับมาปั่นจักรยานเหมือนเดิมอย่างที่เล่าให้ฟังทุกที่นะก็คือ กิจวัตร เย็นก็มาปั่นจักรยานก็ยังชำเลืองไว้ที่ที่กระเป๋านี้แต่ความรู้สึกสงสัยละ วันที่ยี่สิบเอ็ดสงสัยแล้วว่ากิจวัตร ค่ะ ค่ะ
ด้วยความที่พอพอปั่นเสร็จก็เข้าบ้านอาบน้ำมานั่งคุยกับเพื่อนแถวแถวบริเวณใกล้ๆใกล้ๆที่เกิดเหตุนะฮะ ก็ ค่ะ
แต่คราวนี้ที่สังเกตเห็นมากขึ้นก็คือ
ซิปตัวเนี้ยเริ่มเปิดมากกว่าเดิม
แล้วถุงดำก็โผล่มากกว่าเดิม
ชักไม่ค่อยดีแล้วแล้วทำไมเจ้าของไม่มาเอาคืนสักทีนึง
คือใจตั้งแต่ตอนแรกที่เห็นกระเป๋าคิดว่าน่าจะมีใครโยนไว้แล้วเดี๋ยวคงเอากลับ

ไหมคะ มันมีด้วยเหรอคะคุณคือคนเอาโยนเข้าป่าแล้วเอากระเป๋ากลับ ใช่ครับ

เขาอาจจะดิวกันไว้ก็ได้มั้งฮะเดี๋ยวฉันโยนตรงนี้นะ

อีกอย่างหนึ่งข้างในเขาโยนฝากอะไรไว้ในนั้นหรือเปล่า

แต่ทีนี้พอวันที่สิบสองปุ๊บมันยังอยู่ที่เดิม อยู่ที่เดิม

แล้วถุงดำข้างในเป้มันมากขึ้นมากขึ้น
แต่กลิ่นยังคงเดิม เขาก็ไม่ได้คุ้งเท่าไหร่

เราก็ผ่านไปแล้วช่วงช่วงประมาณสายก่อนที่ผมจะกลับเนี่ย
พอดีมีเจ้าหน้าที่กรทมเขากวาดถนนอยู่

ก็กะจะบอกเขาว่าเออป้าฝากดูเป้ไปนี้หน่อยนะ
ว่ามันมีอะไรลองดูซิถ้ามีอะไรก็แจ้งไปที่หน่วยงานหน่อย

ก็มองเป้ใบเดิมแต่คราวนี้ไม่ไม่ไหวแล้วเริ่มรู้สึกว่า เออมัน
มันเหมือนจ้องไปจ้องกันมาบ่อยแล้ว

ก็เลยไปนั่งอยู่ที่วินที่วินวินตรงพาโชคอะครับ
ตรงตรงตรงข้ามเซเว่นก็คุยกับพี่ๆในกลุ่มนะครับ
ว่าผมถามพี่หน่อยว่าพี่ขับรถทุกวันเนี่ยได้กลิ่นอะไรไหม
เขาบอกไม่มีกลิ่นอะไรก็ไม่เห็นมีกลิ่นอะไรก็

เป้อะไรไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นมีเป้อะไรเลย

ก็นั่งมอเตอร์ไซค์กันซ้อนมอไซค์กันไปสองคัน
ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งครับ

พอร์ตได้ตึงๆ รู้สึกอยากไปดูแล้ว อืม
ไปถึงก็จะมี พี่

ตอนนั้นเราหยุดฮะก็คือเราแค่ไปดูเป๊ะ

แล้วผมก็ส่งรูปไปเข้าที่มูลนิธิกู้ภัยล้มใส่

แล้ววิ่งมาที่เกิดเหตุมามาตรวจสอบเป้เนี่ย

คลายความสงสัยครับว่ามัน มันคืออะไร ค่ะ

คุณเอ็กซ์ก็ประสานกับน้องโอโซน

พอรถมาปุ๊บผมก็ขับมอเตอร์ไซคันนี้
แล้วก็พอไปถึงปุ๊บที่เกิดเหตุเนี่ย

เขาฉายไฟฉายไปที่เป้ใบนั้นนะครับ

จากตำแหน่งที่เราเห็นขยับขึ้นมานิดนึง

นะครับเอ่อแล้วก็จะมีมี

กู้ภัยเหมือนกัน เขาก็ไลฟ์สด ค่ะ

ข้างในมีกลิ่นโชยเหม็นเน่าอะไรก็ว่ากันไป

ที่คุณคลาสเล่ามาเนี่ยนะคะคือจังหวะ

ของของผมคิดว่า คุณคิดว่าเป็นซากคนหรือ

คือต้องคิดว่าเป็นศพใครนั่นแหละใช่ไหม
ทารกเด็ก
แต่นั่นคืออ๋อเหรอก็ยังไม่ได้คิดว่าเป็นแบบ

ทีนี้พอไปทางกู้ภัยค่ะคุณเอ็กซ์ใช่ไหม

ก็ในเบื้องต้นเราก็
จัดเจ้าหน้าที่ตามที่ได้แจ้งมานะครับ

เป็น เป็นซาก

ให้น้องโซนเนี่ย

เข้าไปดูที่เกิดเหตุเบื้องต้นก่อน
เดี๋ยวนะดิฉันไม่ทราบเลยว่า
ตามปกติแล้วเนี่ยถ้าสมมุติเจอแบบเป็นซากสัตว์อะไรอย่างนี้
คือต่อให้ได้กลิ่นแล้วสุดท้ายมันเป็นซากสัตว์ก็

คือพิสูจน์ให้รู้ว่าไอ้กลิ่นนี้มันคือใครกันแน่

ทีนี้พอคุณไปปุ๊บน้องมากันกี่คนคะ?

แล้วยังไงตกลงคือเราต้องแจ้งความก่อนไหม?

เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าสิ่งที่มันนั้นมันคืออะไร
ทีนี้เรียนเอาจังหวะคือพอถึงปุ๊บเปิดแล้วเจอเลยคือยังไง

เพราะว่าถ้าเกิดมามันเป็นหลักฐานอย่างน้อย
เราก็ได้มัดตัวว่าเราไม่ได้เกี่ยวนะ

ตัดเนี่ยมันมีถุงดำสองใบ

ใบหนึ่งผ่านไปแล้วก็เจออีกใบหนึ่ง พอวินาทีที่เราตัดใบที่สองไปแล้ว
เราพบเส้นผมของของของของมนุษย์นะครับ แล้วพบคล้ายๆติ่งหู ค่ะ
เราบอกโซนหยุดก่อน เป็นเรื่องแล้ว มันเป็นศีรษะคนแล้ว อืม
อีกคนบอกอุ้ยตายแล้ว ศพเด็ก แต่บอกเราก็เลยหยุดก่อน
เอางี้โซนพี่ขออีกรอบเว้ย ขยับอีกหน่อยว่ะ เปิดนิดนึง อืม
คราวนี้มันชัดเจนครับว่ามันเป็นศีรษะมนุษย์กับผมผมผู้หญิงที่ว่าน้องเหมือน
น้องผมสีแดงย้อมผมนะครับเราก็บอกโอเคทุกอย่างจบแล้วนะ
ตอนนี้เราเราพิสูจน์ทราบแล้วว่ามันเป็นศีรษะมนุษย์ และขั้นตอนต่อไป
เราก็ให้น้องเขาคุมผ้าเป็นผ้าสีขาวไว้ตามรูปนะครับ
สั่ง คุมก่อนแล้วก็ ให้น้องโอโซนประสานไปที่สน.ค่ะ มีนบุรี นะครับ ค่ะ โอโซนตอนนั้นโอโซนเป็นคนตัดใช่ไหม ค่ะคือ คุณเจอ ศพคนบ่อยไหมที่เป็น กู้ภัยเนี่ย ซึ่ง ใช่ครับ ก็ บ่อยครับ
คือคุณก็สังเกตด้วยตาเห็นไหมว่าเป็นคนแน่
ก็คือตอนแรกก็ยังไม่คิดว่าเป็นคนนะครับ
พอตัดไปก็มันกลิ่นมันใช่อยู่แล้วครับ
แต่ตอนนั้นคิดไหมว่าสภาพที่เราเจอมันคือการถูกหั่นแล้ว
เพราะว่าเป้มันใบเล็กนิดเดียวใช่ไหม ใช่

แล้วส่วนที่เราเจอดันเป็นส่วนหัวด้วยไง
คือตอนนั้นคิดไปถึงไหนหรือเปล่าคะ?
คิดว่าเป็นทารกครับคิดว่าเป็นเด็ก
ตรงแต่ว่ามันเป็นเห็นผมเป็นผมยาวไม่ใช่เหรอ?

เราเปิดแค่พอแง้มแล้วพอได้ตกใจเล่นๆกัน
พอแง้มเสร็จปุ๊บก็กั้นสถานที่เกิดเหตุ
แจ้งไปทางเจ้าที่ตำรวจแล้วเราก็กั้นปิดกั้นสถานที่เกิดเหตุทั้งหมด
แล้วก็รอเจ้าที่ตำรวจเข้ามา
แล้วก็มีพิสูจน์หลักฐานเข้ามาเพิ่มเติม
ซึ่งพอถึงตรงจุดนั้นเนี่ยกู้ภัยเนี่ยยังระหว่างรอตำรวจเนี่ยนะคะ
กู้ภัยได้เข้าไปในป่าตรงนั้นแล้วหาต่อเลยไหม
คือณนาทีนั้นนะครับพอเราเห็นเป็นศีรษะ
แล้วก็คุมผ้าขาวไว้แล้วก็บอกเฮ้ยมันมีหัว
มันน่าจะมีตัวนะ หรือหรือหรืออวัยวะที่เหลือ
ก็ชำเลืองไปอีกจุดหนึ่งครับ
มันมีกระสอบสองใบที่กดอยู่ใต้ใต้พงหญ้าไว้
แต่ยังไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าเพราะว่าช่วงนั้นเราเราเราก็รอพิสูจน์หลักฐานเข้ามา

ว่ามันใช่หรือเปล่า น้องโอโซนก็เลยขยับเปิดเพิ่มอีก
คราวนี้ก็ชัดเจนครับ เห็นท่อนคอแล้วคราวนี้เห็นชัดเจนแล้ว
ท่านรองก็บอกว่างั้นหยุดก่อน เรียกพอถอเข้าเลยแล้วกันครับ อืม อืม
เพราะฉะนั้นคือถ้าสมมุติในขั้นตอนเนี่ย
พอเราคิดว่าใช่แล้วใช่ไหมคะแจ้งตำรวจเสร็จ
ตำรวจต้องเอาเจ้าที่พิสูจน์หลักฐานมา จะจะให้กู้ภัยต่อไม่ได้
เพราะต้องมีคดีแล้วใช่ไหมคะเพราะมัน คือพูดกันตรงคือ เป็นคดีแล้ว
มันไม่ใช่ลักษณะการช่วยเหลือที่มันจะทำได้แล้วคือมันจบแล้ว
พิสูจน์ว่าเขาคือใครเขาถูกกระทำอะไร
คุณผู้ชมเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าส่งไม้ต่อให้ตำรวจนะคะ
คือจนถึงตอนนี้เนี่ย มีสองข้อหาแน่
แต่ว่าถ้าสอบเพิ่มเติมได้นิติวิทยาศาสตร์

เขาจะโดนมากกว่านี้หรือไม่
แล้วลักษณะการก่อเหตุลักษณะการชำแหละ

มันมีอะไรอีกไหมที่จะใส่เข้าไปในสำนวน

คุณผู้ชมคะเราตามความคืบหน้าคดี
กับรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสามนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกชาญวิทย์พุ่มโพค่ะ

สวัสดีครับ ค่ะ

ข้อกล่าวหาของผู้ก่อเหตุเนี่ย

ถูกต้องครับมีสองข้อหาครับ ก็คือ
เจตนาฆ่ากับซ่อนเน้นศพ

รองในส่วนของผลทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย

เออตอนนี้ขณะนี้เรารอเปรียบเทียบเอ่อ
ทั้งที่ถุงที่ห่อศพแล้วก็ในห้องที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ถุงที่ห่อศพเนี่ย
รองคะต่อให้ทุกอย่างชัดเจน
พยานแวดล้อมทุกอย่างหลักฐานชัดเจน

ก็ยังต้องรอถูกไหมคะในการทำสำนวนนะคะ
ว่าผู้ต้องหาอาจจะกลับคำให้การได้

ทางกองบังคับการตำรวจนครบาลสามได้แต่งตั้งให้ผมเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนสืบสวนในเรื่องนี้นะครับ
เราเป็นรูปคณะกรรมการทีนี้คงต้องสอบต่อไป
หารายละเอียดเพิ่มเติมเรื่องเน้นที่หลักฐานในทางในทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นหลัก
แล้วนอกนั้นก็จะมีภาพถ่ายกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุ
ตลอดจนข้อมูลทางเทคโนโลยีอีกบางส่วน
ค่ะรองรองคะถ้าถ้านับถึงตอนนี้ที่เราคุยกันเนี่ย
ตำรวจยังมีอำนาจในการควบคุมตัวผู้ก่อเหตุไว้อีกกี่ชั่วโมงคะ
ก็จริงแล้วเราขออนุมัติศาลออกหมายจับ และในความ
หมายจับให้เรา ตอนดึกเลย
นะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็นำหมายจับมาจับผู้ต้องหา
ซึ่งขณะนั้นเราสอบสวนอยู่แล้วก็สี่สิบแปดชั่วโมง
จะครบในวันพรุ่งนี้เช้านะครับ สี่สิบแปด ชั่วโมง
ค่ะ ซึ่งวันพรุ่งนี้ตำรวจจะพาไป

ขออำนาจศาลฝากขังเป็นครั้งที่หนึ่งนะครับ

ก็คงช่วงประมาณสักสิบนาฬิกาครับ

ก็ปรากฏชื่อเขาอยู่ในทะเบียนบ้านเดียวกับผู้ตายที่จังหวัดร้อยเอ็ด

เราก็สงสัยก็เลยเอาตัวมาตรวจสอบที่พัก
เพราะชื่ออยู่ด้วยกันก็สอบถามแล้วได้เป็นได้ความว่าเป็นเป็นเป็นเป็น
มีภรรยากันนะครับค่ะปรากฏว่าในครั้งแรกเนี่ยผู้ต้องหาไม่รับนะครับ
แล้วก็มาค้นที่พักก็ไม่พบหลักฐานอะไรมากนักเท่าที่เห็น
หลังจากนั้นก็มาสอบพอดีท่าน พลตำรวจโทชานเทพเสสเวชเนี่ย
นั่งสอบปากคำด้วยตัวเองจนดึกในคืนวันเสาร์ นะครับ ค่ะ
ตัวในวุฒิเนี่ยก็รับสภาพนะครับ

เราคงต้องมุ่งหน้าในการตรวจสอบหา

นะครับในที่เกิดเหตุด้วย
รับสารภาพเนี่ยรับสารภาพ
จากการค่อยถามค่อยถาม

ประกอบกันครับ คือท่านผู้การก็สอบถาม
แล้วก็สอบสวนในรายละเอียดเกี่ยวกับสถานที่อยู่แล้วก็อ้างว่าเอ่อ
เราคงต้องหาหลักฐานเพิ่มเติมเกี่ยวกับกล้องวงจรปิดในที่พักแล้วก็ตาม
เส้นทางเนี่ยนะครับ ค่ะรองคือถ้าตามข่าวเนี่ยนะคะ
ถ้าตามข่าวเนี่ยวิธีการทำร้ายคือใช้ค้อนแล้วครั้งแรกเนี่ย
ทุบไปแล้วแล้วยังไม่ตายฟื้นขึ้นมาใหม่ถึงทุบไปอีกครั้งหนึ่ง
สามสี่ครั้งเนี่ยจนกระทั่งเสียชีวิตเขาเขาเล่าไหมคะ
ว่าจริงแล้วเจตนาเขาเนี่ยมันแค่ไหนรอบแรกกับรอบที่สองเนี่ยค่ะ
เออจริงเราเขาก็ทุบไปเพราะว่าเกิดความ
เหมือนกับลักษณะเหมือนบันดาลโทษะว่าจะเลิกกลับไปอยู่กับสามีเก่า
ค่ะ ครับครับแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยไปหาที่โรงงานที่ทำงาน
ผู้หญิงก็เคยทำงานที่นี่เหมือนกันเพื่อมาเก็บเสื้อผ้าจากที่พักที่อยู่ด้วยกันมาสองปีกว่าเนี่ย
ว่าจะกลับไปอยู่บ้านที่จังหวัดร้อยเอ็ดไปอยู่กับสามีเก่า
ซึ่งเป็นมีบุตรด้วยกันนะครับอายุประมาณหกขวบเนี่ย
ก็จะกลับไปทางผู้ต้องหาก็เกิดความรู้สึกโกรธแค้นนะฮะว่าว่า
ซึ่งขณะเกิดเหตุเนี่ยในห้องเนี่ยคงมีแต่ผู้ตายกับผู้ต้องหาอยู่สองคน
จะเชื่อทางผู้ต้องหาร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็คงต้องสอบปากคำนายแพทย์
สถาบันนิติเวชสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเกี่ยวกับเรื่องบาดแผลที่เกิดจากค้อนทุบ
ว่าน่าจะเกิดจากสาเหตุทำให้เกิดการตายได้ไหมลักษณะบาดแผล

ครั้งแรกที่เขาใช้ค้อนทุบเนี่ยเขาทุบแค่ครั้งเดียวเหรอคะ
นี่ตามคำให้การของเขานะครับ ตามคำให้การ ค่ะซึ่ง ซึ่งแล้ว
แล้วผู้หญิงเนี่ยก็แค่สลบแล้วก็ฟื้นขึ้นมาใหม่ถูกไหมคะ
อันนี้เป็นตามคำให้การของตัวในวุฒินะครับ
ออนุญาตถามตามคำให้การซึ่งเป็นข่าวเลยนะคะรอง
แล้วพอรอบที่สองเนี่ยถึงทุบไป สามถึงสี่ ครั้งถูกป่ะคะ

ซึ่งซึ่งแสดงว่าเดี๋ยวนะคะคือเขาได้บอกไหมว่า
คือเอาล่ะเขามีเหตุจูงใจจากเรื่องของความหึงหวงใดก็แล้วแต่
แต่ครั้งแรกเนี่ยหรือแม้กระทั่งครั้งที่สองที่ผู้หญิงฟื้นขึ้นมาเนี่ยคือ
ตั้งใจเอาถึงตายหรือยังไงพลั้งมือหรืออะไรคะ
ตามลักษณะค้อนกับบาดแผลเท่าที่คุยกับ
บาดแผลที่ศีรษะเนี่ยเกิดจากการเอาค้อนทุบ
แล้วก็กระโหลกยุบ บาดแผลอันนี้ก็ทำให้ตายได้นะครับแน่นอน
เหมือนที่ เราใช้กันตามปกติเนี่ยครับ ใน ครั้งแรกที่ที่ทุบไปเนี่ยนะคะคือแค่รู้สึกโมโหขึ้นมาเองหรือว่ามีปากเสียงทะเลาะลงมือลงไม้กันคะ เออ
ผู้ต้องหาให้การว่าไม่ได้ทะเลาะเบาะแว้งแต่ว่า เขาเกิดความโกรธแค้นเอง
ขณะที่ผู้หญิงกำลังเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า
แต่ทีนี้พอผู้หญิงแต่ทีนี้พอผู้หญิงฟื้นขึ้นมาใหม่เนี่ยรอบที่สองที่เขาทำร้ายผู้หญิงเนี่ย
พลั้งมือไหมคะหรือตั้งใจว่าต้องให้ถึงชีวิตคะท่าน
ก็คุณหมอบอกว่ามีรอยทุบกระโหลกด้านขวาอยู่ สามถึงสี่ รอย
ด้านซ้ายหนึ่งรอยนะครับก็ก็
จากบาดแผลเนี่ยก็ทำให้ผู้ตายถึงกับชีวิตได้
นะครับเขาใช้ค้อนตีที่ศีรษะแรงขนาดนั้นเนี่ย
อันนี้คงต้องสอบปากคำคุณหมอที่ตรวจศพโดยละเอียด
ว่าบาดแผลเนี่ยมันยุบไปมากน้อยขนาดไหน
ซึ่งแต่ขณะนี้เรากำลังประสานกับสถาบันนิติเวชอยู่
เพื่อตรวจสอบ การตรวจสอบโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ

แล้วเขาทำร้ายเป็นรอบที่สองเนี่ย
รอบที่สองนี้ก็ไม่ได้มีปากเสียงทะเลาะตบตีอะไรกันใช่ไหมคะ?
เท่าที่ผู้ต้องหาให้การก็ไม่ได้เถียงไม่ได้พูดอะไรกันแล้วล่ะครับ

เรียนถามแบบนี้ค่ะคือเท่าที่เห็นในข่าว
คือค้อนคืออาวุธในรอบแรก
แต่ว่าหลังจากที่ผู้หญิงเสียชีวิตแล้วเนี่ย

ทิ้งศพไว้คืนนึงคือเหตุเกิดตามคำรับ
เนี่ยกับตามพยานที่เราสอบปากคำ
วงจรปิดขณะที่ผู้ตายเดินเข้าไปที่ที่พัก

คืนวันที่สิบสองหลังจากนั้นเนี่ย

อีกวันหนึ่งกับคืนหนึ่งนะครับ

พอถึงตีสี่เช้าวันที่สิบสี่

พอประมาณสี่นาฬิกาของวันที่สิบสี่
ก็มีภาพของผู้ต้องหานำถุง

ออกมาจากที่พักที่ที่คอนโดนะครับประมาณตีสี่

คงไม่ได้มีการตัดหรือทำลายศพในคืน

เพราะว่าคงไม่ก็คงมาในคืนวันที่สิบสาม

ค่ะรองคะอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นค้อน
เป็นมีดเป็นถุงดำก็แล้ว
แต่เนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่ในห้องอยู่แล้ว

ถูกต้องครับอยู่อยู่ก่อนแล้วครับ
ซึ่งลักษณะคือมันเป็นของที่อยู่ประจำห้องใช่ไหมคะ
ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเตรียมเอาไว้เพื่อทำการใดใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับตอนหาว่าค้อนก็เก่าแล้วค่อนข้างเป็นสนิมแล้วอะครับ
แล้วก็มันอยู่ในห้องแล้วก็มีดก็เป็นมีดทำครัวปกติ

คือดิฉันไม่มีส่วนว่าจะให้เป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง
แต่เห็นมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
สำหรับกรณีนี้ว่ามีความโหดร้าย

ข้อหาเนี่ยน่าจะยังเป็นแค่สองข้อหานี้ถูกต้องไหมคะ

เราต้องซักไซส์ในประเด็นเรื่องสาเหตุที่ทำให้ตาย

ไม่ได้สงสัยว่ามีใครร่วมอยู่แล้วใช่ไหมคะ

ยังไม่ปรากฏว่าจะมีอื่นมาร่วมด้วยนะครับเป็นหลักฐานซึ่งค่อนข้างเชื่อถือได้นะครับ
เป็นวงจรปิดเป็นอะไรก็แล้วแต่ซึ่งซึ่งเรารวบรวมในที่เกิดเหตุในที่พัก ค่ะ
ได้ค่ะเข้าใจค่ะท่านรองค่ะขอบคุณท่านมากสำหรับช่วงนี้
คะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขอมาก่อนคือลักษณะที่เราได้ฟังกันว่าสิบสี่ชิ้นสิบสี่ชิ้น
หลังจากที่ตำรวจมาเราเล่ากระชับนิดนึงนะคะ
คือเราไปเจอลักษณะแบบไหนบ้างที่กู้ภัยลงไปช่วยตำรวจหา
มันอยู่ใกล้กันไหม ที่บรรจุอะ
ตำแหน่งห่างจากที่เป็นถุงกระสอบปุ๋ยสองใบเนี่ย

ส่วนอีกใบหนึ่งเนี่ยที่เราที่เราเปิดออกมาเนี่ย
ก็คือเป็นถุงปุ๋ยแล้วก็ห่อด้วยถุงดำ
หลายชั้นครับ แล้วก็ข้างในก็
ด้านในที่เราใบที่สามเนี่ย
พบเป็นขาน่องขาด้านบนสอง สองชิ้นนะครับ

น่าจะครบทั้งหมดอวัยวะทั้งหมดน่าจะครบอยู่
พอเราได้แค่นั้นแค่ได้แค่ประมาณแค่
ศีรษะลำตัวน่องขา

เราก็เลยหาต่อหาต่อ
ไปเจออีกเป็นถุงดำถุงดำอีกถุงหนึ่งนะครับ
ถุงดำเนี่ยไปพบห่างจากกระสอบเนี่ยประมาณ สาม เมตรเหมือนกัน
นะครับเป็นการโยนเข้าไปในพงป่า
พอเปิดออกมาเราพบเป็นมือ
เป็นมือสองสองข้างแล้วก็

แล้วก็เป็นพวกเสื้อผ้าครับเสื้อผ้าครับ
โทษนะคะขอลงรายละเอียดนิดเดียวว่าในกรณีของ
วัยวะภายในไม่ได้ถูกเอาออกมา
ไม่ได้ถูกชำแหละครับยังอยู่ในในลำตัวทั้งหมดครับ
แล้วก็ดูจากลักษณะค่ะทั้งสามท่านที่อยู่ในที่เกิดเหตุคือ
ไม่ว่าจะอยู่ในเป้ในถุงดำในถุงดำซึ่งอยู่ในกระสอบ
หรือว่าในในกระบอกกระบอกกระบอก เป็นเป็นเป็นจุดที่ตรงนั้นจะเป็นจุดที่ห้าครับ
จะบอกว่าสี่ห้าถุงที่บรรจุไว้เนี่ยอยู่ใกล้กันหมดไหม?

คือสมมุติถ้าคือสมมุติพอลงไปปุ๊บเราเห็นเป้เสร็จ

ห่างกันระยะอยู่ที่ประมาณสามเมตรสามเมตรเนี่ยคือระยะที่
แต่แต่ถ้าสมมุติ ดูจากโดยรวมแล้วเขาไม่ได้พยายามที่จะแยกทิ้ง

เพราะว่าตำแหน่งที่เป้อยู่ตรงที่เป็นศีรษะอยู่ช่องจุดแรก
ส่วนที่เป็นขาเนี่ยอยู่ในพงหญ้านะครับ
แล้วตำแหน่งที่เป็นมือเนี่ยก็อยู่ในพงหญ้า
มันไม่ได้ห่างกันขนาดที่เหมือนกับตั้งใจจะอำพลางว่า
เอานี้ไปที่นึงเอาอันนี้ไปอีกที่หนึ่ง
เพราะมันก็ทิ้งอยู่ที่เดียวกันที่ป่าเดียวกันถูกไหม
เป็นบริเวณพื้นที่ เหวี่ยงอยู่ในโซนนั้นนะฮะอยู่ใน เหวี่ยง
ถ้าสมมุติเอาจากจุดที่เป็นขอบฟุตบาทนะคะ
จนกระทั่งถึงจุดที่ลึกที่สุดที่เราเจอหลักฐาน

จากขอบฟุตบาทถึงประมาณ ห้าถึงหก เมตรครับ ไม่ไกลไม่ไกล เป็นป่า ปือที่เป็น ต้นไม้อยู่ ครับ มองได้ ไม่ไกลนะ แต่ว่ามันเป็นป่า ใช่ ป่าปือสูงสูงสูงมากก็คือจะ อ๋อ

ได้เห็นว่าเป็นเหมือนกับแบบลักษณะล้มแบบเป็นทางแหวกหรือล้มลงมาให้เห็น ไม่ไหมคะโอโซนนี่น่าจะอายุ ใช่ครับใช่ครับ
น้อยที่สุดในสามท่านโอโซนตั้งแต่ทำมาไม่เคยเจอแบบนี้เลย

แล้วในจังหวะในแต่ละครั้งที่เปิดถุงนะคะ

คือเจอเจอลักษณะของการระเบิดของถุงออกมาบ้างไหม

ก็คือเราค่อยพยายามค่อยเปิด

กู้ภัยกับตำรวจร่วมกันกี่ท่านคะ
เยอะครับค่อนข้างค่อนข้างพอเป็น
ใช่กู้ภัยก็ของเราก็ระดมกำลังเพื่อที่ว่า

แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็เข้ามาพิสูจน์หลักฐานแล้วก็
เราก็ส่งอาสาเราเข้าไปช่วยครับ อืม

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอีกหนึ่งมุมนะคะ
ญาติของผู้เสียชีวิตเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันค่ะ
เราคุยกับคนที่มีศักดิ์เป็นพี่ชายนะคะ
เป็นลูกพี่ลูกน้องกับผู้เสียชีวิตนะคะ

ควรจะเก็บไว้ก่อนมีผลต่อคดี

อันนี้ก็เขาบอกว่าเสร็จแล้วนะครับพี่ อืมไม่

สามารถจะบำเพ็ญกุศลได้ตาม ตามธรรมเนียมเลยใช่ไหมคะ

ทีนี้ในส่วนของทางคุณพ่อคุณแม่ของน้องเนี่ยนะคะ
ไม่ได้สงสัยว่าจะมีใครร่วมก่อเหตุอีกเลยใช่ไหมคะ
คิดว่าคงลงมือคนเดียววางแผนขออภัยค่ะคิดว่าคงลงมือคนเดียวทำคนเดียวเท่านั้นใช่ไหมคะ

คุณนรงศักดิ์ เชิญค่ะเชิญค่ะ ไม่

คุณผู้เสียชีวิตเนี่ยมีลูกอยู่

ลูกเนี่ยรู้เรื่องของคุณแม่หรือยังคะ?
ก็พยายามจะไม่ให้รู้เท่าไหร่ครับพี่

หลังจากที่สูญเสียน้องไปแล้วเนี่ยค่ะ
ก็ลำบากเรื่องเรื่องเด็กครับ
ตามปกติน้องเขาเป็นคนส่งเสียลูกเองใช่ไหมคะ

แล้วเด็กอยู่กับคุณตาคุณยายตลอดใช่ไหม

ตำรวจได้บอกเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับคดีเกี่ยวกับสำนวนบ้างไหมคะคุณนรงศักดิ์

ที่เขาบอกมาเนี่ยผมยังไม่ทราบนะครับพี่
อืมอืม ตอนนี้ทุกคนก็ ไม่ ไม่ไม่ได้เข้าไปครับ ค่ะ

เราไม่มีอะไรติดใจสงสัยค้างคานะ

เดี๋ยวเราไว้มีอะไรคืบหน้าคงได้คุยกันนะคะ
ขอบคุณตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ อ่ามาในช่วง ครับผม
ของรายการค่ะตอนนั้นทั้งหมดใช้เวลาอยู่ยาวแค่ไหนกว่า
เราจะ กว่าที่เราจะได้เขาทางร่างคะ เอ่อเราเริ่มเราเริ่มเจอเจอชิ้นส่วนแรกเนี่ยประมาณสามทุ่มนะครับ

ยุติการค้นหาเนี่ยประมาณตีเกือบตีสี่ครับ
แต่จริงไม่น่าใช้เวลาเยอะขนาดนั้นหรือเปล่า
ทุกชิ้นต้องทยอยทำครับ

คือถึงแม้ว่าที่บรรจุจะอยู่ใกล้กัน

ต้องทำแยกทุกถุงต้องทำทีละขั้นตอน
จดบันทึก แล้วก็แยกที่เป็นชิ้นส่วนออกมา อืม
แล้วก็วัตถุพยานก็ต้องแยกใส่ถุงครับมันถึงได้ช้าครับ มันมัน
มันสามารถมองเห็นได้ด้วยตาไหมคะจากข่าวที่บอกว่าเขาเขามีทักษะ
เนื่องจากว่าเคยทำงานในที่แร่สัตว์น่ะมันมองได้ด้วยตาได้ไหม
เป็นไปได้นะครับเพราะว่าเพราะว่าชิ้นส่วนแต่ละชิ้นเนี่ย ไม่ได้ถูกสับเลย
เป็นการแล่แล่แล่โดยรอบแล้วบิดขาดเป็นท่อน
ท่อน เป็นการเฉือนนะครับ เป็นเฉือน
ทั้งสามท่านนี่มีใครโอโซนยังไม่เคยยังไม่เคยที่เจอลักษณะคดีแบบนี้ใช่ไหม
คุณเอ็กซ์เคยแล้ว ก็เคยเจอแล้วครับ
โทษนะคะคือลักษณะหั่นศพเหรอหรือว่าเคยเจอศพคะ

ซึ่งมันแตกต่างกันเหรอคะกับรอบนี้ที่เจอ
ก็จะคล้ายกันนะครับแต่ว่าชิ้นส่วนใหญ่ก็จะไม่หั่นเยอะไง
จะแบบท่อนแขนก็แขนทั้งท่อนขาก็ขาทั้งท่อนอันนี้มันย่อยเป็นชิ้นเป็นชิ้น
เป็นชิ้น ถึงมีจำนวนสิบกว่าชิ้นใช่ไหมคะ

เราเห็นตอนนั้นที่พอเราเห็นส่วนศีรษะแล้วเนี่ยเรามองเห็นไหมถึงแผลที่ถูกทุบมาเราเห็นเลยไหมคะ
เห็นเลยครับวันนั้นเห็นเลยเห็นเลยครับเป็นด้านด้านด้านด้านเขาเรียกด้านขวา เป็นรอยรอยบุบเข้าไป
แล้วน้องโอโซนเขาขยับขยับเปิดด้านบนก็เป็นรอยทุบอยู่ด้านบนครับ
แล้ว เขาทุกชิ้นเนี่ยบรรจุอยู่ในถุงดำก่อนไม่ว่าจะอยู่ในกระสอบอยู่ในอยู่ในกระเป๋าหรือใด
จะอยู่ถูกบรรจุอยู่ในถุงดำทั้งหมดใช่ไหมคะโอโซน ใช่ครับ
ไม่มีอะไรเล็ดลอดออกมาเลยของเหลว เลือด รอยเปื้อนใดๆโอโซนเจอไหม

ไม่มีไม่มีเลยใช่ไหมคะ
เป็นการแพ็คที่ดีครับ แพ็คหนาหนาแน่นครับ

มีถึงขั้นต่ำก็มีสามก็มีครับบางบางถุงก็สามสาม
ชั้นแล้วก็ก่อนที่จะถุงดำก็จะเป็นพวกผ้าผ้าห่มเครื่องแต่งกายน้องเขาแล้วครับ

เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าจริงแล้วเนี่ยตำรวจได้เบาะแสก็คือจากการพบศพเลยใช่ไหม

คือสามารถโยงไปได้ว่าสงสัยใครจะต้องเรียกใครมาสอบคือมันโยงได้จากที่พบเลยใช่ไหม

จนเดี๋ยวนะคะเนื่องจากคุณอยู่บ้านใกล้ตรงจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่มักจะมีเหตุร้ายด้วยไหม
หมายถึงแบบโทษนะคะถกจริงวิ่งราวทำร้ายกันมีไหมคะ

ไม่ใช่อะไรเพราะว่าคือเนื่องจากว่าพอดีกู้ภัยเนี่ยบ้านอยู่แถวนั้นแล้วข่าวมันพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเพราะฉะนั้นไปหน่อยก็ดีนะคะถนน

คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะคะแต่ว่าวันนี้ที่ทั้งสามท่านมาคือเป็นคนเผชิญเหตุเป็นกลุ่มคนแรกๆนะคะแล้วก็คดีดูแล้ว
ฟังจากท่านรองเมื่อสักครู่นี้ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ก็น่าจะจบที่ข้อหาที่ตำรวจตั้งไว้ แต่ว่าถ้าจะมากกว่านี้หรือไม่

คุณผู้ชมสามารถตามข่าวใหญ่อีกหนึ่งข่าวได้ของวันนี้นะคะ
ในการ ลุ้นกันเพื่อให้กำลังใจช่วยเหลือนักกีฬาเด็กของเรานะคะ

วันนี้เป็นคุณอรัชพรคู่กันกับคุณภาคภูมิ